คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้ามากมากค่ะ
แม่คนหนึ่งอยู่อุดรธานีนะคะเธออายุหกสิบกว่าปีแล้วเกือบเจ็ดสิบ
ได้รับโทรศัพท์จากลูกชายบอกว่าโอนเงินผิดบัญชีเลยโดนล็อกบัญชีไว้
แม่ต้องโอนเงินให้เขาเนี่ยสี่แสนห้าหมื่นบาทเป็นค่าปลดล็อก
แม่ก็ไปยืมเงินคนอื่นยืมเงินชาวบ้านมาได้สามแสนกว่าบาทโอนให้ลูก
ลูกบอกแม่ยังปลดล็อกไม่ได้เลยต้องโอนมาอีก

สุดท้ายแม่ผูกคอตายเพราะแม่เครียดอะค่ะ

ลูกชายอยู่ไต้หวัน แม่ไปยืมเงินชาวบ้านมาสามแสนโอนไปให้ลูกแล้วลูกบอกไม่พอ
ต้องต้องโอนมาเพิ่มอีกแสนห้า
แม่หาให้ไม่ได้แม่เครียดผูกคอตายเลยค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่คนสงสัยกันก็คือว่าหนึ่งที่โทรมาหาแม่นี่ลูกชายจริงไหม
เวลาโอนเงินผิดบัญชีเนี่ยมันมีการล็อกบัญชีกันเกิดขึ้นด้วยเหรอ

นี่คือภาพวันที่แม่ไปโอนเงินให้ลูกชาย
ใช่ค่ะผู้ตายคือป้าพินหรือนางพินเนี่ยค่ะ

กับลูกสาวถือถุงเงินในถุงที่มือเนี่ยเป็นถุงเงินนะ
เอาไปให้ร้านสะดวกซื้อเขาโอนเงินให้หน่อย
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะ พอป้าพินแกส่งเงินให้กับ พนักงานเขาเรียบร้อยเพื่อจะโอนเนี่ย

คือแกซุดลงไปนั่งกับพื้นเลยอะค่ะ

วิ่งไปหาเงินมาโอนให้ลูกชายเป็นห่วงลูกชายอยู่ต่างประเทศ
เป็นห่วงลูกชายที่อยู่ไต้หวัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ

หลังจากนั้นป้าพิงแกผูกคอตายค่ะ
วันนี้เป็นวันชาปนกิจของป้าพินนะคะ ครับ
ก็จัดที่วัดอินทรารามค่ะ
นางสาวสุดารัฐคือลูกสาวที่ไปโอนเงินกับป้าพิน

ทำใจไม่ได้เลยเธอร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เนี่ยเดินร้องไห้ตลอด
จนกระทั่งจะต้องเอาร่างแม่เข้าเมน
ทางวัดเนี่ยเขาก็เรียกให้คุณสุดารัฐลูกสาว

เหมือนกับได้บอกลาป้าพิมเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ซึ่งจังหวะที่ขึ้นไปเสร็จจุดทงจุดทูบ

จังหวะที่ลูกสาวเดินลงมาจากเมนนะคะ

ต้องช่วยกันเอายาดมยาลมยาหอมอะไรมาเนี่ยให้เธอดม

ต้อมที่โทรมาบอกแม่ว่าแม่ผมโอนเงินผิดแม่โอนเงินมาปลดล็อกบัญชีให้หน่อย
ต้อมไม่มางานเผาศพแม่นะ

คือช่วงที่เกิดเหตุแล้วก็สวดศพป้าพินอยู่เนี่ยเนี่ย
พี่สาวที่เป็นลมบอกว่าก็ยังไม่โทษน้องชายนะ

เพราะมันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
บัญชีที่โอนไปมันก็มันมีชื่ออยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะสองสามบัญชี
คือบางคนก็คาดการณ์ว่าลูกชายทางไต้หวันเนี่ย

เพราะมันแปลกอะวิธีการแบบคือข้อเหตุผลอะเขาบอกมันแปลกอะ
แล้วน้องชายไม่กลับมาจากไต้หวันไม่มางานศพแม่เลย

เพราะน้องบอกว่า เดี๋ยวพรุ่ง
เขาก็หวังว่าจะฟังความจริงทั้งหมดจากปากน้องชายในวันนี้
ไม่มาต้อมไม่มาต้อมบอกไม่มีไฟล์ทบิน

ได้คุยกับนายสมบูรณ์นายสมบูรณ์เนี่ยเป็นพี่สามีของนางสาวสุดารัฐ
ก็คือพี่สามีของลูกสาวป้าพินนะนะครับ
เขาบอกว่าผมใช้หนี้ให้ก็ต้องใช้หนี้ให้ป้าพินไปหมดแล้วนะ

บ้านมาสามแสนสี่หมื่นบาทผมใช้ให้หมดแล้ว

เรื่องที่เกิดขึ้นผมก็ไม่อยากฟันทงหรอกว่า
ว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นเพราะต้อมก็รับปากดิบดีเลยว่าต้อมจะมาต้อมจะมา
มันคือการส่งแม่ต้อมครั้งสุดท้ายแม่ที่อุตส่าห์บากหน้าไปยืมเงินชาวบ้านแล้วเอาเงินโอนให้ให้ต้อมอะ

หมดแล้วครับ ผมจัดการให้เรียบร้อยหมดครับไม่มีห่วงอะไรแล้ว
เพราะว่าผมรับปากกับยายไว้กับน้องไว้ ผมทำได้ทุกอย่างแล้ว
อันนี้เราก็ไม่มี ไม่ได้ตัดปัญหาออกทั้งสองประเด็นนะครับคือผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าน้ำหมากตัวตัวสำคัญก็คือไอ้ตัวเจ้าลูกชายแก
ถ้าเขามาก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง เขาไม่มาก็ช่างเขา เพราะว่าทางนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะว่าตัวมันจะทำยังไงก็ช่างมัน
ถ้ามันไม่ไม่มาดูหน้าแม่มันครั้งสุดท้ายก็ปล่อยมัน ไม่ต้องมาเหยียบเลย
ผมดูได้น้องชายน้องสาวสองคนนี้ ผมจะพาเขานำทีมให้เขาเอง
นางสาวสุดารัฐนะคะลูกสาวที่บอกว่ายังไม่โทษน้องใช่ไหม

วันนี้เนี่ยจะรอฟังจากปากน้องแต่วันนี้น้องไม่มา
เธอบอกว่าเธออโหสิกรรมให้แต่ในส่วนของคดีความ

เพราะว่าป้าทินไม่ควรจะต้องตายฟรีนะ
ป้าพินไม่ควรต้องตายด้วยซ้ำ
อาจจะไม่ใช่ฝีมือของลูกชายลูกชายไม่รู้เห็น
ทีนี้เรายังได้คุยกับชาวบ้านคนที่ป้าพิง

บอกว่าจะโอนเงินไปให้ลูกชายที่อยู่ไต้หวันอีก
หลังจากโอนไปแล้วหนึ่งแสนบาทอืม

เนี่ยคุณพี่ท่านเนี่ยบอกได้คุยกับต้อมต้อมบอกว่าแม่ต้องโอนเงินให้ต้อมวันนี้
เพื่อให้ธนาคารเนี่ยปลดบัญชีที่อายัดไว้พอธนาคารปลดล็อกแล้วแม่ถึงจะเบิกเงินได้
คุณพี่คนนี้เขาบอกเฮ้ย มันประหลาดนะ
เขาบอกว่าต้อมเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้การโอนเงินผิดบัญชีแล้วถูกอายัดเงินน่ะ
ผมเนี่ยเคยไปต่างประเทศมาเวลาโอนเงินกลับมาให้ครอบครัว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอันนี้ผิดปกติแล้ว
ต้อมยังยืนยันเหมือนเดิมบอกว่าเรื่องจริงผมไม่ได้โกหก
เขาบอกมันแปลกอะเขาเลยไม่ได้ให้ป้าพินยืมเงิน
ก็แสดงว่าต้อม เพราะว่าป้าพินเนี่ยบอกว่า ต้อมจริงจริง
ลูกชายเนี่ยจะโอนเงินมาให้แสนกว่าบาทใช่แล้วลูกชายบอกโอนเงินผิดบัญชี
ผิดบัญชีแล้วเลยโดนล็อก เลยต้องโอนสามแสนสี่หมื่นไปให้เพื่อปลดล็อกค่ะ อ๋อนี่แกก็เลยต้อง
ปลดล็อกบัญชีแพงมาก ทีแรกเนี่ยเรื่องราวมันยังไม่ชัด
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าแกไปหลงกลแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่า
แกก็เลยเครียดจนผูกคอตาย แต่วันนี้ฟังจากปากพี่คนนี้เขาบอก
ผมได้คุยกับต้อม ต้อมพูดแบบนั้นจริง โอ้โห
แต่ผมรู้สึกว่ามันประหลาดมันผิดปกติมาก
เลยไม่ให้ยืม ผมเลยบอกป้าพินว่าผมไม่ให้ยืม
เพราะมันไม่ใช่แล้ว พอบอกป้าพินไปว่าไม่ให้เท่านั้นแหละ
ป้าแกมีอาการเหมือลอยไปเลย แกคงเป็นห่วงลูกอะ
เขาบอกป้าพินก็มีอาการเหมือนเราเลยแล้วป้าพินพูดออกมาคำนึงบอกว่า
ถ้าไม่มีเงินโอนไปให้จะมีคนมาฆ่าป้าพิงแกพูดคำนี้
คุณพี่ท่านนี้เลยบอกว่า ไม่ต้องไปกลัวไม่มีใครมาฆ่าหรอก
เชื่อผมไม่มีหรอก ไม่คิดเลยว่าป้าพินจะกลับบ้านไปแล้วผูกคอตายค่ะ
สงสารและเห็นใจมากเขาพูดเหมือนพี่อุ๋ยเลยว่า
พินไม่ควรต้องมาจบชีวิตแบบนี้
เขาบ่ได้บอกเด้อว่าโอนเงินไปบัญชีไผ เขาว่าบ่อีหลีเอ่อคือส่งมาแล้วผมส่งมาแล้ว
เงินถูกอายัดไว้ตอนนี้คือแค่ล่อแค่เอาเงินหาหมื่นไปเคลียร์ทั้งไต้หวัน
จากประสบการณ์คือการส่งเงินแบบนี้มันบ่มีบ่มีการเกิดขึ้นแน่นอนเพราะ
เขาก็อยู่เมืองนอกยี่สิบปีแล้วมันส่งเงินเป็นแบบนี้ไม่ได้
แม้แต่ประเทศไทยเขาก็รู้ส่งเงินมันก็มีซื้อขึ้นอยู่แล้ว
ผิดปกติเลยแหละแล้วก็ตาลอย
แล้วก็บอกว่าแล้วก็บอกลูกแล้วว่าตามเงินหาหมื่นบ่ได้
กูเป็นหนี้เขาเขาจะฆ่ากูเขาฆ่าโลด

แล้วว่าอ้ายแล้วว่ายายเงินส่ำนี้
เขาบ่ขายเจ้าตายดอกบ่ต้องย้าน
ความรักของเราของเราน่ะมันฮักลูกหลายเรา
เฮาอะ respect เรานะแต่แต่เราบ่น่าที่ตัดสินใจแบบนั้น
ทุกอย่างมันมีทางออกนะเราแต่จะอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเป็นคนดียายพินน่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบในเรื่องของคดีให้อยู่นะคะ
เบื้องต้นอันดับแรกที่ตรวจสอบเลยคือเส้นทางการเงิน
ว่าเงินที่ป้าพินแกโอนไปให้ต้อมลูกชายที่บอกว่าอยู่ไต้หวัน

เขาบอกว่าปลายทางบัญชีที่ป้าพินโอนไปอยู่ประเทศไทยนะคะ
คือมันมีชื่ออยู่สองสามคนมั้ง
รู้สึกจะเป็นผู้ชายสองหรือผู้หญิงหนึ่งอะไรยังไงเนี่ย

รวมรวมแล้วสามแสนกว่าเนี่ยนะนี่ฮะ
แต่ทีแรกเนี่ยข่าวคิดว่าเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ต้มตุ๋น
เนี่ยอันนี้อีกวันหนึ่งคือโอนไปเยอะ
ไปเยอะมากก็โอนให้ลูกอะค่ะ
และการที่ป้าพินพูดบอกว่าถ้าไม่โอนเงินให้จะมีคนมาฆ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้อมบอกแม่หรือเปล่าว่าถ้าไม่โอนเงินให้เขาจะมีคนมาฆ่า
ไม่รู้ว่าทำไมป้าพินถึงพูดประโยคนี้ออกมา
คือผมก็ไม่รู้ว่าต้อมเนี่ยจะฟังอยู่หรือเปล่า
หรือได้ดูข่าวที่เมืองไทยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าต้อมเนี่ยบอกอะไรกับป้าพินบอกอะไรกับแม่

ได้บอกแม่ไว้ยังไงบ้างแต่สุดท้ายแม่เนี่ยที่อยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย
ตะเวนไปหายืมเงินเขา
แล้วสุดท้ายก็เครียดจัดถึงขั้นฆ่าตัวตาย
ซึ่งต้อมต้องกลับมานะผมว่าต้องกลับมา